อุปกรณ์สำคัญของช่างแกะสลักก็คือมีดแกะสลัก
โดยมีดแกะสลักเป็นหัวใจหลักในการแกะสลักที่ช่างแต่ละคนจะมีความถนัดในการใช้แตกต่างกันไป
ซึ่งมีดแกะสลักเพียงเล่มเดียวก็สามารถแกะสลักได้หลากหลายลวดลาย ด้วยลักษณะใบมีดที่บางจะช่วยทำให้สามารถแกะสลักลวดลายได้ละเอียด
และที่สำคัญคือจะช่วยไม่ให้มีรอยช้ำจากรอยของมีดซึ่งทำให้การแกะสลักมีเส้นลายที่เด่นชัดสวยงาม
ช่างจึงต้องคอยตรวจตราดูแลความคมของมีดอยู่ตลอดเวลา
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน